คุณผู้ชมข่าวนี้ค่ะเป็นข่าวแม่ค้าอาหารป่าด่ากระจาย
ฟังแบบนี้ต้องฟังข่าวนี้ให้จบนะ
คือเรื่องของเรื่องมาจากแม่ของแม่ค้า
เพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วปรากฏว่ามีปลายสายโทรมา
เขาบอกว่าเขามาทวงเงินมาทวงหนี้
ถามถึงผู้หญิงคนนึงซึ่งแม่เธอบอกว่าไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้

พอลูกเห็นแม่โดนด่าแบบนี้คว้าโทรศัพท์มา
แล้วกลายเป็นคลิปนี้เสียงเซ็นเซอร์เยอะหน่อยนะคะ
มึงว่ามึงเด็กที่ไหน พ่ออย่าพึ่ง ก็บอกว่าเอาโหดีมากใหญ่มาก เออโถไอ้หน้ากูถามว่ามึงเด็กที่ไหนมึงโทรมาพูดจาอย่างเงี้ยมึงเป็นใครวะกูอยากรู้กูไม่รู้จักมึง โอ้โหจะบอกให้ใจเย็นคงเย็น

ซึ่งโทรศัพท์โทรมาเนี่ยปลายสายเขาโทรมามาทวงหนี้
แล้วทีนี้เนี่ยแม่ของเธอน่ะก็บอกไปแล้วนะ
ว่าไอ้ชื่อที่พูดมาจะทวงหนี้กับคนชื่อมณฑาเนี่ย

ไม่รู้จักเลยมณฑาและบ้านนี้ไม่เคยไปติดหนี้ติดสินนะ

ฝั่งแก๊งเงินกู้ที่ทวงหนี้เนี่ยก็ด่ามา
ลูกที่เป็นแม่ค้าอาหารป่าไม่ยอมสิคะ

และแถมฝั่งนั้นก็ยังมีการพูดเรื่อง
จะแบบจะขอมีอะไรด้วยกับแม่ค้าด้วย
ก็เจอสวนกลับแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะ
ไปคุยกับทางฝั่งแม่ค้าอาหารป่าที่เป็นลูกสาวเนี่ยนะ
ก็เนี่ยค่ะไปที่อำเภอนครหลวงที่อายุทยา
เธอเล่าให้ฟังบอกว่านี่พี่แม่เนี่ยนะ
เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่มาเปลี่ยนมาเมื่อสามเดือนก่อน

เบอร์แปลกโทรมามาหาคนชื่อมณฑา
แม่บอกไปแล้วนะว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก
แต่ว่าปลายสายมันด่ามาเสียหาย
เอาหนูเป็นลูกนี่ได้ยินแม่โดนด่าอย่างนี้ไม่ไหวหรอก

แล้วก็บอกไปแล้วว่าไม่รู้จักคนนี้ไม่ต้องโทรมาแล้ว
แต่ฝั่งนั้นยังไม่หยุดยังด่าไม่เลิก
ก็ต้องเจอแบบนี้นั่นแหละเอาฟังเธอหน่อยค่ะ
แม่เขาไปเปิดไอ้ซิมมาใหม่ค่ะ
ซื้อโทรศัพท์แล้วเปิดเป็นรายเดือนอ๋อค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาโทรมา
จะเพิ่งจะโทรมาครั้งแรกค่ะ แล้วก็โทรมาถามหาชื่อคนนู้นคนนี้
แล้วไม่มีก็เลยด่าก็เลยแบบว่าเหมือนมีปากเสียงกัน
ค่ะชื่อมณฑาค่ะ แต่ที่บ้านหนูไม่มีคนชื่อมณฑา

แล้วเขาก็โทรมาอีกโทรมาหลายรอบสี่ห้ารอบอะค่ะ
โทรมาแล้วก็แบบว่าโทรมาโทรพูดจาแบบหยาบคายอะค่ะ
เนี่ยพูดจาหยาบคายแล้วก็พูดจาเหมือนกับจะลวนลามเธอเนี่ยนะคะ
บอกว่าโทรมาป่วนเยอะเลยแล้วบางทีไม่ใช่คนเดิมนะ
มันเปลี่ยนคนโทรเดี๋ยวผู้หญิงโทรบ้างเดี๋ยวเสียงเด็กวัยรุ่นบ้าง
ทีนี้เธอก็เลยลองเอาเบอร์ที่มันโทรมาเนี่ยไปเพิ่มเป็นเพื่อนซิ
ในไลน์ปรากฏว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้นี่
ทีนี้ก็เลยจะเอาหลักฐานคือคลิปเสียงไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วให้ตามหน่อยเบอร์นี้สรุปเป็นเบอร์ของใคร
แล้วเรื่องแก๊งทวงหนี้เงินกู้อยากให้ทางหน่วยงานจัดการหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เราอ่านข่าวทุกวันเลยจริงนะคุณสืบสกุล
น่าจะเป็นกู้เงินออนไลน์นะฮะแล้วคนกู้อาจจะให้ข้อมูลอื่นหรือเปล่า
คือมันเป็นไปได้กรณีที่เบอร์ตอนนี้ค่ะ
พอคนไม่ได้ใช้แล้วมันปิดไปเขาก็มีการเอาเบอร์นี้ไปขายต่อ
แล้วพอเนี่ยมาตามทวงเนี่ย เลยซวยเลย